ชมได้ทุกวัย เห็นมีแคล่อยู่อันหนึ่ง

คือโตมาก็คือนอนอยู่ที่แคล่อันนั้นเลย

ปูเสือกางมุ้งค่ะ

ลูกฉันคนเดียวฉันเลี้ยงคนเดียวก็ได้วะ
จะส่งเสียให้เรียนให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้

มีแค่ครั้งเดียว ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ร้องได้

ชื่อสุพัฒานามสกุลเอี่ยมมาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแมว อายุ ยี่สิบสาม ปี

ก็ยังช่วยแม่ขายกล้วยทอดแล้วก็กล้วยข้าวเม่าที่ตลาดนัดทั่วไปค่ะแต่ก่อนขายดีมากค่ะ
ขายวันได้สองสามพันเลยนะคะทั้งทุนทั้งกำไรค่ะ
ชีวิตหนูกับแม่เนี่ยก็ทำนากันมา
ลอดปีหนึ่งปกติทำได้ปีละสองครั้งแล้วตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีน้ำก็ทำได้ปีละครั้งเดียว
แล้วครั้งเดียวนี้ก็ไม่ได้ผลผลิตด้วยค่ะ เจ๊งค่ะทำให้เราเป็นหนี้ประมาณสามแสน
ทำให้แม่เครียดแม่ก็แอบร้องไห้บ้างเวลาที่เขามาทวงหนี้ที่ตลาดนัดอะค่ะ
เขามาทวงค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าวอย่างนี้ค่ะลูกค้าก็มองอะไรอย่างนี้ค่ะคือ
เราก็บอกเขาแล้วว่าเรายังไม่มีถ้ามีเราก็ไปจ่ายเขาก็บอกว่าเอามาให้มั่งสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
เมื่อแปดปีที่แล้วแม่มีอาการเจ็บหู เราก็นึกว่าเป็นคางทูมไปหาหมอ
หมอบอกว่าต่อมน้ำลายอักเสบหมอให้ยามากินมันยุบมันก็เหมือนจะหาย
แต่จริงๆแล้วมันไม่หายมันฟักตัวอยู่ข้างในเป็นเวลาหกปีมันโตขึ้นมาใหม่
บวมอย่างกับลูกตำลึงสุกก็เจ็บด้วยนะแล้วมันก็กระตุกที่หน้า กระตุกที่ปาก
หมอบอกว่าคุณป้าเนี่ยต้องผ่าตัดแล้วนะถ้าผ่าก็จะปากเบี้ยว
คุณป้าจะเลือกไหมก็เลยเซ็นอนุญาตให้หมอผ่าแล้วก็ปากเบี้ยวจนทุกวันนี้
ตอนนี้คือตรวจมาหมดแล้วก็พบอีกก้อนหนึ่งอะค่ะก็ต้องผ่าอีก
บอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งอะค่ะเพราะว่าต้องเอาก้อนเนื้อไปตรวจก่อนคือมีความเสี่ยง
นี่แม่จะต้องผ่าตัดจริงแล้วเราอยากจะให้กำลังใจกับคุณแม่ว่าไงบ้าง
หนูจะรอแม่หน้าห้องผ่าตัดเหมือนเดิม ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหนหนูก็จะรอ
หนูอยากให้แม่เห็นหน้าหนูเป็นคนแรก
เกิดมันเป็นมะเร็งขึ้นมาจริงคุณแม่จะบอกอะไรกับแมวครับ
บอกให้แมวสู้ต่อค่ะแม่ก็สู้สู้เพื่อแมวเหมือนกัน
ถ้าต้องเป็นเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงตอนนั้น

เพลงที่๓มูลค่า๔

สี่หมื่นบาท แมว ร้อง
ได้
น้องแมว น้องแมวคนเดิมคน

ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับดีใจ
ที่ได้เห็นแมวอีกครั้งหนึ่งแมวก็คง

สดีคุณแม่ด้วยค่ะ สวัสดีครับ ก็ได้
ทราบเรื่องราวของแมวกันไปบ้างแล้วนะครับ
ในเรื่องของการทำงานเคยทำนาแล้วเกิดปัญหาน้ำน้อย
ก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินค่ะทีนี้เราก็อยาก
รู้เรื่องที่บ้านกันบ้าง
วันนี้ที่บอกว่านอนกอดแม่กันทุกคืน
ทุกคืนเนี่ยอยู่บ้านใคร อยู่บ้าน
ตาค่ะอยู่นานยังคะแมวตั้งแต่หนูเกิดอะ
ก็จำความได้ก็โตมาในบ้านหลัง
นี้แหละ เห็นมีแคล่อยู่อัน ใช่ค่ะ
ที่หนูนอนคือโตมาก็คือนอนอยู่ที่แคล่
นั้นเลยใช่ค่ะโดยมีมุ้งคุม
ปูเสือกลางมุ้งค่ะ พื้น
เป็นพื้นอะไรคะไม้ค่ะ
ล่างนอกจากบนแคล่เราแล้วเป็นปูนค่ะ
เป็นปูนก็คือไม่ใช่
ห้อง ถ้าฝนสาดมากมากเป็น ไม่ใช่ห้อง
ไงเปียก ก็ตอนกลางคืนถ้า
นอนแล้วฝนตกเราก็ไปเอาผ้า
ห่มอะค่ะเอามากัน
รอบเลย แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบ
ไว้ กันลมพัดปลิว แล้วก็พอ
ฝนสาดก็สาดโดนผ้าห่มค่ะก็จะไม่

ขึงกับมุ้งก็ช่วยบรรเทาได้
แต่ความชื้นนี่มีแน่นอน อยู่อย่างนี้มากี่ปีมีค่ะ
แมว ยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามปี
อันนี้หน้าฝน แล้วถ้าหน้า
หนาวอะหน้าหนาวก็กันด้วยค่ะ

ที่ตามงานค่ะเขาแจก

โล่งอย่างนี้มันก็มองออกไป

อยู่ในมุ้งอย่างนี้ค่ะ ฟ้ามันแลบ ออกมาแล้วแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็จะเห็นสายฟ้า แล้วไม่
แวงไม่กลัวอะไรบ้างเหรอเพราะปกติคน
นอนเรามันต้องมีห้องสิงสา
ราสัตว์ ต่างคนด้วยคน

ปีที่นอนมาคือแบบสบาย
นอนแบบว่า ชินกับการที่
ต้องอยู่แบบนั้นนะคะ ทำไมไม่เข้าไป
ในบ้านนะคะแมว ในบ้านมีมีน้านอน

ผู้ชายน้าผู้ชายค่ะแล้วก็น้าผู้ชาย
อีกคนนึงก็นอนอีกห้องหนึ่งแล้วก็ตาอีก

คุณแม่คะขออนุญาต
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะคือเล่า

ทีนี้ขอถามพ่อน้องไปไหน

กับครอบครัวของเขา เราก็อยู่
สองคน คือได้เลิกลา

เดือน ก็ด้วยเหตุของผู้ใหญ่เนาะ ค่ะ ค่ะคุณ
แม่ก็เลี้ยงน้องมาคนเดียวตลอดค่ะ
เลี้ยงมาคนเดียวตลอดส่งเสียให้เรียน

ไปด้วยกัน ไปไหนก็หอบหิ้ว
กันไป ด้วยความภาคภูมิใจนะผู้หญิง อืม
ตัวคนเดียวเลี้ยงลูกได้ตั้งยี่สิบสาม
ปี คุณแม่ คุณแม่พูดภาค

คำนี้

เท่ที่สุดเลยคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในคืนที่ฟ้า
ไม่แรง หนาวไม่มาก ร้อนไม่โหด
ท้องฟ้าในยามค่ำคืนเปิด
สองแม่ลูกคงได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้า

คืนก็พระจันทร์มองเห็น ก็
ยังเรียกหนูหนูมาดูอะไรนี่สิ

อืม หิ่งห้อยบินมา
ไม่เห็น ใกล้แล้วด้วย

วันหนึ่งตีตั้งห้าตัวนะคะ เขาปีนไหม

พื้นดินค่ะ อืมเขาก็หาที่หลบ
ภัยเหมือนกัน หากินมักกะเม่า
อ๋อกินแมงเม่า แมงเม่า

เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยที่อยู่กันมายี่สิบสาม
ปีบนแคล่ที่มีแต่ความอบอุ่น
ระหว่างความรักของคุณแม่และคุณลูก
ช่างเป็นแคล่แห่งความทรงจำนะแม่

อยู่นอนร้องไห้ไหม ก็เสียใจเหมือนกัน
คิดว่าเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้
ยังไง แต่แต่อะไรมันจะเกิดมันก็
ต้องเกิด ยอมรับความ ค่ะ

ตั้งปณิธานว่า เอ้ยลูกฉันคนเดียวฉัน
คนเดียวก็ได้วะ จะส่งเสียให้
เรียนให้ดีที่สุดเท่าที่แม่
คนหนึ่งจะทำได้ เพราะแม่ก็เป็นคนด้อยโอกาส

เอง ก็เลยกัดฟัน

นี้คุณเป๊กก็ไม่ได้รู้อ

ไง พอดีเป็นโรคอย่างนี้ก็เลย ไม่รู้จะท

พวกเรายินดีมาก

ยินดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าวันนี้ น้อง
ทำเงินกลับไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วไปรักษา

ตอนนี้มีอยู่สี่
หมื่นนะคะใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวช่วย
ใช่เหลืออีกสองตัวกับอีกสามเพลงจะ
ครบหนึ่งแสนบาทที่บอกกับพวกเราไว้ว่า
ได้หนึ่งแสนบาทไม่กดดันแล้วนะ
นะเพราะว่ามีกำลัง

แมวนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะ
มาเริ่มกันเลยที่เพลงที่สี่แล้วนะครับ
เพลงนี้ก็มีมูลค่า
หมื่นบาท ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลง
ที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ
เป็นเพลงมีจังหวะ

ใช่เคยร้องไหมคะ
เคยร้องตามงานทั่วไปไม่เคยเอาไป

พอได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้นะฮะ ดูจาก

ไม่น่าเป็นปัญหากับแมวเท่าไหร่
การกลับมาของแมวในครั้งนี้นะ
พี่เห็นความผ่อนคลาย
พี่เห็นกำลังใจที่มากขึ้น
พี่ไม่รู้นะว่าหลังจากที่เราจาก
ไปครั้งที่แล้วน้องแมวกับคุณแม่
ไปทำอะไรกันมา แต่คิดว่าจะ
ต้องเป็นเรื่องดีแน่นอนเลยชื่นใจนะ
อยากให้แมวกับแม่อยู่อย่างมีความสุขจริง

ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ
สี่หมื่นบาทแน่เลยถ้าคิดจะ
ก็รับสี่หมื่นบาท ถ้าสู้ต่อ ก็มีลุ้นหกหมื่นบาท
ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวแต่ถ้าพลาดก็เหมือนเดิมสี่หมื่น
ที่มีอยู่เหลือสองหมื่น ลองตัดสินใจ

สี่มูลค่าหกหมื่นบาท แมวครับจะ
สู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือจะหยุดครับ สู้ค่ะสู้ครับ
ฟังจากน้ำเสียงที่
หนักแน่นนะครับของแมวแล้วนะครับก็คิดว่า
คงตัดสินใจได้ไม่ยากสำหรับตัวช่วย

เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะใช้ได้จะ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ

แน่วแน่

นี้ครับต้องร้องอย่างเด็ดขาด
ด้วยนะค่ะมาถึงเพลง
ที่สี่นะครับมูลค่า
หมื่นบาท สมา
ที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลง
ที่สี่เพลง มาครับ สู้ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการทำงานเคยทำนานแล้วเกิดปัญหาน้อย

ยกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับ
นิ้วชี้ เป็นสัญญ

ใจดีกระดิกนิ้ว

เจอแต่คนใจ
รำชอบทำให้ช้ำสวง

หลอกกันเสมอ
คนจริงจัง

อยากจะ
จริงใจมีไหมแถวนี้อยาก
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
เอ่ย ถ้ามี

มีแฟนแล้วไม่เอา

ไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ

อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆ
แถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมี

ไหมเอ่ย

หวังทีเดียว สำหรับสิง
ที่ต้องการนะครับน้องแมวก็ทำให้พวกเราได้ชื่นใจกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับเพลงเพราะนะครับการร้องที่มั่นใจเต็มเสียงนะครับ
หวานผ่อนคลายและมีความสุข
พี่เห็นแมวผ่อนคลายและมีความสุขแต่คนที่มีความสุขมากกว่าคือคุณแม่นะ
ภูมิใจเนอะคุณแม่เนอะเลี้ยงมาด้วยตัวเราเอง
ตั้งแต่เล็กจนอย่างนี้แล้วเป็นคนดีด้วยที่สำคัญ
รักแม่ด้วยไม่มีอะไรจะชื่นใจกว่านี้อีกแล้วนะแม่เนาะดีจริงค่ะ
ก่อนนอนเนี่ยนอนกันในมุ้งกับแม่มีร้องพงร้องเพลงกันบ้างไหมก่อนนอนมีไหม
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะแม่เดินมาแมวไม่ร้องเพลงมึงเหรอ
แต่ก่อนยายอยู่ค่ะยายต้องให้ร้องเพลงทุกวันตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
บังคับเลยเหรอ อันนี้บังคับ ให้ร้องให้ยายฟัง ใช่ ลอง
ร้องทุกวันค่ะแล้วก็พอยายเสียก็ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ ยายเสียไปสิบปีแล้วค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นนักร้องประจำบ้านเลยของบ้านนี้นะค่ะมา
จะได้ไปถึงเพลงที่หกให้เร็วที่สุดตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่แล้วนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท แมวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงนี้นะครับเพลงที่สี่
มูลค่า หกหมื่น บาท แมว ร้อง